ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
ทางผมก็ตั้งคณะพนักงานสอบสวน
ขึ้นมามีพนักงานสอบสวนประมาณ ยี่สิบ นาย
เข้ามาช่วยกันระดมสอบสวน
พยานทั้งผู้บาดเจ็บและผู้ไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ตอนนี้ก็สอบสวนพยานไปได้ประมาณ สามสิบ ปากนะครับ
พยานคนที่กลับไปที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ
วันพุธเราก็จะจัดทีมงานพนักงานสอบสวนของเรา
เดินทางไปสอบปากคำเขาที่ จังหวัดสมุทรปราการ

เพื่อความสะดวกของประชาชนไม่ต้องเดินทางมา
ในส่วนของความคืบหน้าของคดี

พนักงานสอบสวนก็ได้ร่วมกับขนส่งจังหวัดฉะเชิงเทรา
ไปตรวจสภาพรถยนต์บัสโดยสารที่เกิดเหตุอย่างละเอียด
ว่ามีการดัดแปลงเป็นผิดสภาพอะไรหรือเปล่า

นะครับ ก็เบื้องต้นก็น่าจะได้ความว่า นะครับ นะครับว่าได้ความว่า
สาเหตุที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะครับ
ผู้ขับขี่รถบัสโดยสารเนี่ยไม่คุ้นเคยเส้นทาง
โดยเฉพาะจุดตัดทางรถไฟ
ในรถบัสโดยสารมีการเปิดเพลงเสียงดัง
ซึ่งอาจทำให้ผู้ขับขี่ไม่ได้ยินเสียง

จุดเกิดเหตุไม่มีเครื่องกั้นทางรถไฟ
แต่มีป้ายเตือนและสัญญาณไฟชัดเจน
จุดเกิดเหตุมีลักษณะเป็นทางลาดชัน

เพื่อให้ผ่านพ้นจุดลาดชัน
ภายในระบบภายในรถบัสโดยสารมีการบรรทุก

จึงได้เร่งเครื่องขึ้นเนินช้ากว่าปกติ

ส่งผลให้ไม่สามารถหยุดรถได้ในระยะกระชั้นชิดได้ทัน
สาเหตุหลักก็น่าจะเกิดจากการใช้ความระมัดระวังไม่เพียงพอ
ของผู้ขับขี่รถบัสโดยสารครับ
เสียชีวิตและก็ผู้บาดเจ็บจะได้รับนะครับ
จากการตรวจสอบนะครับมันมีสองส่วน
ส่วนแรกก็คือส่วนของประกันสังคม
ในกลุ่มของผู้บาดเจ็บและผู้ตายถ้ารายไหน จดทะเบียนประกันสังคม
ไว้กับทางสำนักงานประกันสังคม
ก็จะได้ทั้งสิทธิ์ของการ ทดแทนค่าโปรงศพ แล้วก็ค่ารักษาพยาบาล

และได้ค่าปลงศพประมาณ แปดหมื่น บาท นะครับ
ทางรัฐบาลก็อีกส่วนหนึ่งนะฮะและส่วนที่สองก็คือกรณีของ รถยนต์โดยสารนะครับ
ก็มีประกันภัยนะครับมีประกันภัยอยู่สองประเภทก็คือ
ประกันภัยคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะครับอีกส่วนหนึ่งก็ประกันภัยประเภทสมัครใจ
ขออนุญาตให้ทางเจ้าหน้าที่พนักงานคณะกรรมการ
คปภนะฮะเป็นคนชี้แจง
สูงสุดก็ ห้าแสนบาทต่อราย นะคะความคุ้มครองต่อครั้งสูงสุดก็
ไม่เกินสิบล้านบาทต่อครั้งนะคะแล้วในส่วนของอ่า
ประเภทสามภาคสมัครใจเนี่ยนะคะเขาจะมีสัญญาแลกไซต์ซึ่งเป็น
การประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลของผู้ขับขี่และผู้โดยสาร
กรณีเสียชีวิต ห้าหมื่น บาทต่อราย
กรณีค่ารักษาเนี่ย ห้าหมื่นบาทต่อรายเหมือนกันค่ะ
ในตรงนี้นะคะ
ผลคดีนะคะท่านผู้การก็นำเสนอแล้วว่า
จะประมาททางรถบัสประมาทนะคะเพราะฉะนั้น
ห้าแสนบาทต่อคนแต่ทีนี้ความกรณีผู้เสียชีวิตเนี่ย
ก็จะมี อาจจะตอนนี้สิบเก้ารายนะคะ
ซึ่งสิบเก้ารายตรงนี้ก็จะรายละห้าแสนเนี่ย
มันก็จะ คงเหลืออีกประมาณ ห้าแสน บาทที่จะเกิน สิบ ล้าน
ฉะนั้นตรงนี้อาจจะต้องมา มีใช้หลักเฉลี่ยจ่าย ค่ะ
ในเบื้องต้นนะคะ เราจะสามารถจ่ายเพื่อบรรเทา
ผู้ผู้เสียชีวิตให้แก่ทายาทเนี่ยนะคะบรรเทาความเสียหายให้แก่ทายาทเนี่ย
ก็ค่าเป็นค่าปลงศพเบื้องต้นสามารถบรรเทาได้ในส่วนเบื้องต้นคือ สามหมื่นห้าพัน บาทต่อราย ค่ะ